ให้ล้าน แต้วจ้า
กลับคืนบ้านนาเถอะนา

แต้วผิดพี่ให้อภัย
ถึงใครเขาไม่ปราณี
กับเถิดคนดีที่ยังต้องการ
แต๋วจ๋านะครับก็เป็นเพลงที่ เก่ามากเลยนะ
ทำไมน้องออโต้ไปเอานี้เพลงนี้มาเป็น

พอดีว่าครูฝึกสอนครับ

แต่ว่าตั้งแต่ร้องมานี่เพลงนี้ร้องได้ถูกคีย์ที่สุดเลยนะ
คือไม่ได้ ใช้เป็นเพลงประกวดทุกทุกที่อะค่ะ อืม
ใช้คำว่าคีย์ใกล้เคียงที่สุด ใกล้เคียงที่สุดแล้วนะครับ เอาละ คีย์ใกล้เคียงที่สุด อืม
ถ้าถูกต้องหมดทุกคำนะครับตามที่พี่ออโต้ได้ฝึกฝนมา
สำหรับเพลงเก่งเพลงนี้นะครับแน่นอนหกหมื่นบาท

หวังว่าจะได้มาเอาใจช่วยกัน
มาถึงเพลงที่สี่นะครับเพลงนี้
มูลค่าหกหมื่นบาท
ผู้แข่งขันของเรานักสู้ชีวิตนะครับพี่ออโต้ร้องไปแล้ว
พี่ออโต้ร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
ร้อง
และเพลงที่สี่มูลค่าหกหมื่นบาท
พี่ออโต้ร้อง
โทษให้โทษให้โทษให้โทษให้โทษให้
ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้
ยายเจี๊ยบ ทำอะไร

ครับ

๒๐๐๐บาทอะสุดเลยค่ะ
นี่หกหมื่น ค่ะ
แล้วคนที่เขาเป็นคนที่ดูแลเนี่ยเขาทำให้
คุณยายเคยคิดไหมคะว่าจะได้หกหมื่น
เคยคิดไหมว่าจะได้หกหมื่น ไม่เคยค่ะ
คิดว่าน่าจะได้สักเท่าไหร่เอาจริงตั้งแต่นั่งรถมากันจากเชียงใหม่
คุยกันว่าพี่โต้ถ้าได้สองหมื่นก็พอแล้วเนาะพี่โต้หยุดเลยนะครับ
ถ้าทำไมอะยายพี่โต้ร้องได้นะถ้าเพลงที่เขาเปิดมาแล้วพี่โต้ร้องได้พี่โต้ร้องได้
ไม่พี่โต้เงินสองหมื่นเนี่ยนะกว่าเราจะหาเราไม่ได้เลยระยะพี่โต้รู้ไหมไม่เป็นไร
พี่โต้จะทำให้ยายให้ได้ พี่โต้แน่ใจเหรอแน่ใจครับ
แล้วเขาแน่ใจจริงตอนนี้ทำได้แล้วค่ะหกหมื่น
ตีมือหน่อยได้ไหมเนี่ย
บาทนะครับเกินเป้าสี่หมื่นที่บอกเราไว้ด้วยซ้ำนะครับจากบทเพลง
แต๋วจ๋านะฮะสาริกากิ่งทองออโต้ยังไม่ได้ทำการร้องผิด ใดๆทั้งสิ้น
เพราะฉะนั้นออโต้ยังคงเป็นนักสู้ชีวิตต่อไปเป็นสิทธิ์ของเขาที่จะมาถึงเพลงนี้
และเป็นสิทธิ์ของเขาที่จะได้ฟังอินโทรเพลงนี้นั่นก็คือเพลงที่ห้า แปดหมื่นบาท
ฟังก่อนนะถ้าเกิดคิดว่าตายแล้วเพลงนี้โดนเราร้องได้เลย
ก็เดี๋ยวค่อยมาว่ากันถึงอัตราการเสี่ยงต่างนะครับ
พร้อมแล้วอินโทรเพลงที่ห้านะครับมูลค่า แปดหมื่น บาทมาเลยครับ
จะมาถึงเพลงนี้แล้วอุ้ย๕๘๐๐๐๐บาทให้ดีนะครับ
อินโทรเพลงโลยชาวราคมนี้คือควัฒนศ์ใหม่หายความสงสัยไม่มาก
เพราะว่าที่เราจะให้ราคาได้ลืมคือผู้ซึ่งสำเร็จแล้ว

คนเหนือแต่ว่าดนตรีอินโทรเพลงที่ห้านี่ขึ้นมาตัดเดวตัดเดวตัดเดว
ม่วนกันคักเลย

รู้จักศิลปินไหมครับ

ถ้าหยุด ก็รับหกหมื่นบาท
กับสรรป่าตองกับคุณยายเลย

สู้ต่อไปคือร้องอย่างเดียว

ฟังอินโทรไปแล้วสำหรับเพลงที่ห้ามูลค่า แปดหมื่น บาท

จะสู้หรือจะหยุดครับ
ตกลงว่าสู้หรือหยุดครับ

โดยไม่ต้องมีใครมาคอยบงการ ใช่หยุดแน่นอน
ตอนนี้มีเงินกลับบ้านแน่ๆคุณยายรับแล้วหกหมื่น
ขันหยุดในเพลงที่ห้านะครับ
เพราะฉะนั้นก็รับเงินสะสมมาในเพลงที่สี่รับไปหกหมื่นบาท
ผมไม่อยากให้ยายเหนื่อย ผมก็เลยทำงานเลี้ยงยายครับ
ผมเหนื่อยไม่เป็นไร แต่ขอให้ยายหายเร็วๆนะ
ไม่เคยได้กอดพ่อเลย ครับ
ไม่เคยเห็นหน้าเลยด้วยซ้ำ ครับ
แต่โอโต้ก็ยังบอกว่าโอโต้รักพ่อ ค่ะ

โต้อยู่กับยาย ยายจะรักพี่โต้เป็นทั้งพ่อเป็นทั้งแม่เป็นทั้งยายเป็นทั้งเพื่อน

เหมือนได้กอดพ่อครับ โอ้โห มีความสุขไหมครับ มีครับ พี่เป๊กว่าออโต้ยัง
ดีกว่าเด็กอีกหลายคนมาก

ใหญ่ด้วยซ้ำแต่สิ่งที่ออโต้
มีออโต้ครับรู้ไหมออโต้มีอะไรที่ดีออโต้
โต้คือเด็กที่ดีพวกเรา
เห็นพ้องต้องกันว่าแบบนั้นค่ะออโต้ น่ารักมาก มีความอ่อนน้อม มีความอ่อนหวาน ไม่กากันคิดเป็นดูแลเป็น แบบนี้ ดีที่สุดแล้วออโต้ครับ นะครับ ครับ นะฮะวันนี้เราก็จะจากลากันไป
พี่ออโต้นั่นเองนะครับวันนี้ก็รับไปทั้งสิ้น หกหมื่น บาทก็หวังว่าจะไปทำอะไรให้
นะครับก็กลับมาพบกับนักสู้ชีวิตคนต่อไปของเราได้ใหม่นะครับ

ทางรายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต
นาฬิกายี่สิบนาทีทางไทยรัฐทีวีช่อง๓๒แห่งนี้
วันนี้พวกเราทุกคนนะครับต้องขอลาไปก่อนนะครับ

สวัสดีค่ะ
ผมทำงานก่อสร้างเป็นช่างเชื่อมโครงหลังคาบ้าน
ปีที่แล้วผมขึ้นนั่งร้านสองชั้น

อยู่ดีก็หน้ามืดขึ้นมาหล่นลงมาสลบเลย
หมอบอกว่าผ่าตัดหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาท

ไม่เคยคิดที่เขาจะมาเป็นภาระให้เราจ้ะ
ก็คือรักนะจ๊ะก็จะเลี้ยงดูเขาจนฝ่าเขาตายไปจากเราอะ
อยากมีเงินรักษาอยากได้กลับมาช่วยเหลือตัวเองได้
แฟนจะได้ไม่ต้องเหนื่อย
แล้วก็จะได้ดูแลลูกได้บ้างครับ